ทราบข่าวร้ายคุณแม่แบบแอดมิตรโรงพยาบาลด่วนเลย
นะคะซึ่งทั้งคู่ก็มารับรางวัลนาคาราชอวอร์ดในสาขานักร้องลูกทุ่งชายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีนี่แหละค่ะ
หลังจากที่รับรางวัลเสร็จนะคะบอสบอยซอแอนก็ได้อัปเดตอาการป่วยของคุณแม่ให้กับพี่แจ๊กกะลีนได้ฟังค่ะ
คือต้องบอกว่าเราทราบแบบพร้อมกันเนี่ยแหละค่ะหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ
แล้วก็ซอแอนก็ให้ฟังว่าก็เพิ่งทราบเหมือนกันก่อนขึ้นรับรางวัลแป๊บเดียวเองค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คุณแม่อยู่ใกล้มือคุณหมอแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวก็หายค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่คุณแม่ไม่สบายนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นแผลแล้วไม่หาย
ก็เกิดจากการติดเชื้อเลยทำให้มีไข้สูงค่ะ

คุณแม่ก็จะเป็นคนขยันทำงานมากคนอีสานนะคะ
เจ็บป่วยอะไรท่านก็จะไม่ค่อยพูดสักคำเนี่ยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะทั้งคู่ก็บอกว่าขอบคุณมากจริง
คืออันดับหนึ่งเลยก็แบบแฟนรู้ได้ยังไง

แล้วก็ขอบคุณอันดับสองคือแฟนพอรู้ปุ๊บ
ก็ส่งกำลังใจให้แบบไม่ขาดสายเลยจริง

ว่าคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็หนูไม่ทราบเลยว่าคุณแม่เป็นอะไรเลย

ก็เลย ก็เป็นห่วงค่ะ

ทางน้องชายใช่ค่ะ
ก็ไปดูแลแล้วแล้วก็อยู่ใกล้คุณหมอแล้วค่ะ
คงจะติดตามรอดูอาการต่อไปว่าคุณแม่แข็งแรงไม่ค่อยเป็นอะไรเลยค่ะ
แม่เพิ่นเป็นคนขยันแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้ว

ค่อยเว้าก็คือจั่งแบบบ้านเฮาทั่วไปจั่งซี้เพิ่นเป็น
เป็นแผลแล้วทีนี้มันไม่หายก็ติดเชื้อ
ก็เลยทำให้ไข้ไข้สูง
ครับก็คงสิบ่เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวหมอดูแลครับ

แล้วต้องบอกว่าขอบคุณบอสบอยกับซอแอนด้วยนะคะ
คือแบบทุกข่าวที่เราเล่านอกจากติดตามแล้ว

ขอบคุณมากนะคะก็แบบว่าได้กอดกันอยู่
ขอบคุณไปถึงแฟนคลับขอบคุณแฟนคลับบอสบอยซ้อแอนด้วยนะคะ

เดี๋ยวเปิดโรงแรมที่มหาสารคามเราส่งทีมข่าวไปแน่นอน